นาฬิกาสิบเก้านาทีใครเล่นไม้ด่างต้องเฝ้านะฮะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนจ้องเพียบ
อย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะครับคนร้ายเนี่ยออกตระเวนขโมยไม้ด่างนะฮะ
ตามร้านจำหน่ายต้นไม้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่า ไม้ด่างนะฮะเจ้าของบอกที่หายไปเนี่ยนะ
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่าห้าแสน บาทครับ โอ้โ ฮ
คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นทรัพย์สินไปแล้วนะคะต้นไม้ค่ะ โอ้โหหน้ามืดครับ
นี่แล้วมาแบบนี้เลย โดนไปเกือบครึ่งล้านนะฮะ
ภาพจาก เฟซบุ๊ก นะครับ Social Hunter Reborn วี สาม เนี่ย
นำภาพนาทีที่คนร้ายเข้าไปขโมยต้นไม้ในตลาดจำหน่ายต้นไม้ริมถนนมิตรภาพ
เขตเทศบาลนครขอนแก่น กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
แล้วก็เลยเอาไปแจ้งความกับตำรวจให้ติดตามตัวคนร้ายให้หน่อยนะครับ
เอามาดำเนินคดีให้ได้ในภาพจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำแขนสั้นใส่หมวกสวมหน้ากากอนามัยสีดำ
เข้าไปในร้านขายต้นไม้ช่วงเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับต้นไม้ที่หายเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ
คนที่เล่นไม้ด่างบอกผมหน่อยบอกบอกผมหน่อยว่ามันมันดังมันปังยังไง มีกล้วยฟลอริดาสองต้นครับสี่หมื่น
โอ้โห อืม ต้นกล้วยแดงอินโดหนึ่งต้นโอ้โหต้นนี้ต้นเดียวสองแสนครับ
ต้นก้านส้มด่างหนึ่งต้นสองแสนห้า ต้นก้ามกุ้งด่างหนึ่งต้นห้าหมื่น
ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองหนึ่งต้นนะฮะราคาสามหมื่นห้า
รวมมูลค่าต้นไม้ที่ถูกขโมยไปนะครับเป็นเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทลมจะจับ
โอ้โห แสดงว่าคนร้ายนี่ต้องรู้เรื่องต้นไม้นะ คนร้ายหนีไปได้ฮะ
ใช่ นะครับ แล้วเขา ผมว่าเขารู้ว่าร้านนี้ คัดอืม หยิบถูกต้นอะ อืม
ไม่คัดได้ไงคุณวรพรคุณผู้ชมดูราคาสิ นะฮะ โอ้โห
ร้านนี้เนี่ยคัดเลยแหละตำรวจสพขอนแก่นนะฮะ
สพเมืองขอนแก่นเนี่ยเปิดเผยบอกว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวม
พยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวจะออกหมายจับ
ขณะนี้พบเบาะแสของคนร้ายและรถที่ใช้ก่อเหตุแล้วนะครับ
คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้
คุณผู้ชมที่ขายไม้ด่าง
จะเอาผ้าคลุมเอาแลนมาขึงอย่างเดียว
ผมว่าคงไม่ได้แล้วนะฮะมูลค่าท่านสูงเหลือเกินฮะ

ต้องมีอยู่ในลูกกลงไหมเหมือนร้านทอง

เพราะว่าราคาสูงกว่าทองอีกนะคุณนัทพงศ์
คืนนึงคุณวรพรเป็นเจ้าของโดนไปครึ่งล้าน

ใครที่ครอบครองไม้ราคาแพงนะคะ